แต่ว่าคำแรกวันนี้ต้องขออภัยคุณผู้ชมที่กำลังจะเอาขนมหรือว่าอาหารเข้าปาก
หรือใครกำลังจะทานอาหารเย็นต้องขออภัยก่อน

ไปดูภาพนี้เขาเรียกว่าพญาติตัวตืด

ของจริงครับ เคยเห็นแต่ในข่าว ไม่คิดว่าจะเจอกับตัวเองครับ ยาวเป็น สองสามเมตรเลยครับ
คุณผู้ชมลองจินตนาการมันยาวสองสามเมตรแล้วมันอยู่ใน ลำไส้เรา
ไส้ทางเดินอาหารของเราวันนี้

คุณผู้ชมก็จะเห็นแบบนี้แหละครับโอ้โหยาวมากเลย
เห็นแล้วบางคนขนลุกนะพญาติมันก็ดิ้นดุ๊กดิ๊กมันยังไม่ตายนะ
มันยังดิ้นดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กอยู่เลยฮะเออขนาด

ไม่คิดว่าจะเจอกับตัวเองแบบนี้
หยุดกินบะหมี่เหลืองไม่ได้เลยอะ เออมัน

เป็นพญาติตัวตืดเป็นพญาติตัวตืดหมู

แต่ว่าเขาไม่ได้บอกแต่ว่าไอ้พญาติอันนี้
ออกมาจากทางใดของร่างกาย

ก็คงจะคุณผู้ชมจินตนาการเอาละกันนะฮะ

อุทาหรณ์แล้วกันหลีกเลี่ยง
แนะนำว่าอยากกินอาหารสุกดิบ

ให้มันสะอาดซะเพราะว่ามันอาจจะเป็น
แหล่งที่มันมีไข่ของพญาติตัวตืดหมู

ในร่างกายของเรานะฮะนอกจากนี้

ต้องไปปรึกษาเพศรัชกรด้วย

มันอาจจะทำให้ปล้องของพญาติเนี่ย

พอปล้องเนี่ยมันจะถูกย่อยแล้วก็ไข่ของพญาติ

มันจะถูกปล่อยออกมาจากป้องนั้นนะคุณ

ดังนั้นเนี่ยก็ต้องปรึกษาก่อนนะครับ
ของการทานยากับเพศรัชกร
โอ้ใครทานข้าวอยู่ขออภัยนะ

เพราะเราเลี้ยงมันไว้โดยที่เราไม่รู้ตัว นานแค่ไหนแล้วก็ไม่รู้นะ
บางคนที่แบบเป็นคนทานเยอะแล้วไม่อ้วนเลย
ก็ต้องระวังนะ ก็ต้องระวังนะคะ ระวังด้วย ครับ